ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมค่ะ
ในจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ถึงห้ารายด้วยกัน
มอเตอร์ไซค์ชนกันแล้วกระเด็นไปชนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งค่ะ
ดูภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดกันเลยนะคะ
มาแล้ว แล้วชนกันแล้ว เนี่ยค่ะ คันนั้นเนี่ยคือจอดเพื่อที่จะส่งคนลงรถมอเตอร์ไซค์ โอ้ยนี่ไง ฮะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ชนกันแล้วมันก็กระเด็นมาโดน
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บทั้งหมดห้ารายด้วยกันค่ะ
หน้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่กล้องเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้นะคะ
ถนนคลองใหม่บางควายที่บางปะกงฉะเชิงเศร้า
คือพนักงานก็กำลังทยอยเข้าบริษัทนะคะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็จอดส่งผู้หญิงเสื้อแจ็คเก็ตสีดำลงรถละ
กำลังจะออกรถเนี่ยค่ะมันกระเด็นมาโดนแบบนี้
นี่คือเจ็ดโมงครึ่งนะเมื่อเช้านี้นะคะ
คุณพิชชากร อายุ สิบแปด ปี ขี่มอเตอร์ไซค์มากับนายภูผา
แล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาจะข้ามเลนจะเข้าโรงงาน
จังหวะนั้นเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
ซึ่งในชาญเป็นชาวเมียนมาขี่มากับนางสาวจักรยานะคะ
ก็แซงขวาข้ามเลนมาพอดีก็เลยทำให้ชนกันค่ะนะคะ
แล้วพอชนปุ๊บมอเตอร์ไซค์ของนายชาญกระเด็นไปชน
กับคันที่จอดส่งผู้โดยสารจอดส่งคนลงเนี่ยค่ะ

ส่งยายลงจากรถพอดีกระเด็นไปคนละทิศคนละทางค่ะ

เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บรวมห้ารายด้วยกันนะคะ
ก็ประถมพยาบาลแล้วนำส่งเพื่อที่จะรักษาตัว
เดี๋ยวจะต้องสอบสวนผู้บาดเจ็บทั้งหมด
แล้วดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
หน้าโรงงานเมื่อเช้านี้เลยค่ะคุณผู้ชม